ท่านผู้ชมครับมีคดีที่เป็นอุทาหรณ์ได้เลย
สำหรับวัยรุ่นเลือดร้อนทั้งหลายนะนัดกันเคลียร์กันอะไรกันเนี่ย
เจ็บตายกันมาเยอะแล้วนะฝ่ายที่ไม่ตายติดคุกนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ในท้องที่สพพระประแดงที่สมุทรปราการ
นะครับ นายเจริญพรเกษรพรมมณี อายุสี่สิบแปด
ปีถูกยิงเสียชีวิตเขาถูกลูกหลงนะอืม
กันถูกกระสุนปืนลูกหลงนะครับกล้องวงจรปิด
ในจุดที่ก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ที่บริเวณชุมชนหมู่บ้านเชียงใหม่
ที่หมู่หกตำบลบังพึ่งเนี่ยนะฮะที่พระประแดงเนี่ย

เพราะว่าที่นายเจริญพรเขาถูกยิงกระสุนเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตเนี่ย
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุจับภาพวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มากันสี่คันรวมแปดคน
ขี่ผ่านกล้องมุ่งหน้าไปยังจุดเกิดเหตุ

ซึ่งคำให้การของพยานเนี่ยบอกว่า
วัยรุ่นยี่สิบกว่าคนเนี่ยในระแวกเนี่ยที่เอามาสอบปากคำด้วยเนี่ย

บอกเรียบร้อยกับตำรวจสพพระประแดงแล้วบ่ายวันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ
ตำรวจก็ไปเจอตัวจนได้นะครับ

สมมุติชื่อในอีก็แล้วกันเป็นคนยิง
อีกคนนึงคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันนายเมธีพิชัยนรงค์อายุยี่สิบปี
วันนี้เขาก็มามอบตัวกับตำรวจด้วยสารภาพว่าเป็นคนร่วมกันก่อเหตุลงมือยิงเขาตายจริง
คนที่เป็นคนยิงคือเยาวชนชายุสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนรุ่นพี่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อตู้ใส่เสื้อผ้า
เงินสองพันบาทรุ่นพี่ตอนนั้นจะย้ายออกจากห้องตอนสิ้นเดือนขายตู้เสื้อผ้าให้เขา
ไม่ยอมย้ายออกเงินก็ให้ไปแล้วสองพันรุ่นพี่ก็ไม่คืนอะไรประมาณอย่างนี้
เมื่อวานนี้นัดหมายกันมีปากเสียงกันตอนเช้านัดเคลียร์ปัญหาคาใจแบบลูกผู้ชายชกต่อยกัน
รอบหนึ่งตอนเช้าแต่รุ่นพี่ไม่ยอมจบ รอบเย็นโทรมานัดอีก
บอกไปเจอกันใต้สะพานภูมิพลนะแถวริมคลองรัฐหลวงที่จุดเกิดเหตุอะ
เขาบอกพอไปถึงเนี่ยถูกรุ่นพี่ใช้มีดไล่ฟันต้องกระโดดน้ำหนีตาย
เขาบอกเขาว่ายน้ำหนีแล้วนะรุ่นพี่เนี่ยพยายามปามีดมาใส่อีก
ก็เลยเอาปืนไทยประดิษฐ์ที่พกติดมาด้วยเนี่ยยิงใส่ไปหนึ่งนัด
แต่ไปโดนนายเจริญพรที่เขาเดินมาดูเหตุการณ์แถวนั้นพอดี
จนเสียชีวิตปืนนี่เป็นปืนของตา
มามอบตัวเนี่ยเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีคนนี้
บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชะตากรรมของตัวเองด้วย
กลายเป็นว่าต้องมาติดคุกเพราะว่าการฆ่าคนตาย
เขาควรจะเข้าใจพ่อแม่นะ คือก่อนหน้านี้ไปเข้าใจผิด
คิดว่าพ่อแม่ไม่รักก็เลยเดินเดินทางผิดเดินทางพลาด
ไปติดเพื่อนเกเรสุดท้ายเนี่ยฮะถึงขั้นติดคุกจนได้
เขาโทรมาหาเพื่อนผมครับครับแล้วทีนี้เขาก็บอกเพื่อนผมว่า
มึงออกมาดิมึงอยู่ไหนอะกูอยู่หน้าวัดกลาง

แล้วก็ผมก็ถอยมาถอยถอยมา

ขึ้นมาได้นั่นแหละ ผมเลยวิ่งไปเอาปืนครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของร้าน ขาย ของชำที่อยู่แถวๆนั้นนะ คะ แล้ว ทีนี้เขาก็บอกให้ผม ว่า
นายฉัตรมงคลประดิษฐ์ศิลป์อายุหกสิบ
ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็นน่ะนะคะผู้ตายเดินผ่านหน้าร้านของเขา
แล้วก็บอกเขาว่าหิวน้ำ นายฉัตรมงคลก็เลยบอกว่าก็ให้น้ำอัดลมไปขวดหนึ่ง
พอดื่มเสร็จก็บอกให้ผู้ตายว่ากลับบ้านไปได้แล้ว
แต่ผู้ตายก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว แล้วก็หันไปโบกมือลาสุนัขอะค่ะชื่อห้อยกับโหน
ผู้ตายโบกมือลาแล้วพูดว่าห้อยโหนกลับก่อนนะไม่รู้จะได้กลับมาอีกไหมถ้าได้กลับมาอีก
เช้าเจอกันนะนี่ค่ะนายฉัตรมงคลก็เลยบอกว่าเออแปลก ทำไมถึงพูดแบบนี้
เหมือนกับจะไม่ได้กลับมาแล้ว ปกติก็ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ครับ
แต่นายฉัตรมงคลบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรก็เข้าไปอาบน้ำสักพักนึง
ลูกสาวมาบอกว่าเนี่ยเพื่อนพ่อเมื่อกี้ถูกยิงก็เลยให้ลูกสาวพาออกไปดู
พอไปถึงที่เกิดเหตุเห็นผู้ตายนอนหายใจรวยรินไปแล้วอะค่ะ
ก็ยืนยันว่าผู้ตายเป็นคนที่อาจจะไม่ได้ค่อยปกติเท่าไหร่แต่นิสัยดีมาก
ไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วก็ชอบไปนั่งตากลมอยู่แถวที่เกิดเหตุ
นั่งอยู่ตรงนั้นเกือบทุกวันนะคะ
เขาบอกหิวน้ำเอาหิวน้ำพอไปเอาน้ำกิน ให้ให้
ไปขวดหนึ่งพอห้าโมงห้าสิบประมาณเนี้ย
บอกพอกลับบ้านได้แล้วพี่จะปิดร้าน เพราะว่า อืม
เดี๋ยวกลับแล้ว เขาหยุดโทษแล้วเขายังโบกมือบ๊ายบายหมาเลย
ห้อยโหนกูไปก่อนนะกูเล่นมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่รู้ อ๋อมีมีพูดคำสั่งหมาเหรอ บอกพอเองพูดอะไรเนี่ย
กูจะได้ไหมเปล่าไม่รู้ ถ้าถ้ากูมาเช้าเช้าเจอกัน
พอความไปแล้วผมก็ปิดร้าน ปิดร้านเสร็จสักพักผมก็ไปอาบน้ำ
ลูกสาวบอกว่าเพื่อนพ่อถูกยิง
ผมก็ไปดูที่เกิดเหตุลูกสาวก็พาไป
ตอนนั้นพรยังยังยังไม่ตาย
ผมก็จะมาขยับตัวเขาเรียกพรพรพรเป็นอะไร
เขาก็เฉย นิ่งเลย นิ่งไปเลยใช่ไหม อืม
ยังหายใจรวยรินนะ แต่ไม่พูด
ทางครอบครัวของผู้ตายก็ไปรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะเพื่อ
มาชาปนกิจที่วัดกลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
นายเจริญสุขอายุห้าสิบแปดปีเป็นพี่ชายของผู้ตาย
วันเกิดเหตุเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากญาติว่าน้องชายถูกยิง

อยากจะบอกอะไรกับอ่ะน้องชายหน่อยไหมครับ
น้องชายหน่อยไหม ไม่ต้องห่วงนะ หลับให้สบาย
คุณผู้ชมคะและเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย

ตำรวจตั้งข้อหาหนักเลยนะคะคุณผู้ชม
ในอีอายุสิบเจ็ดเองเนี่ยค่ะที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะดูข้อหาเขานะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับใบอนุญาตหรือไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในที่สาธารณะ นี่นะคะ
นายเมธีอายุยี่สิบคนขี่รถจักรยานยนต์
ก็ถูกแจ้งข้อหาเข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้
ระหว่างบุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไปเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ข้อหานี้โทษจำคุกนะคะไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ทั้งจำทั้งปรับ และตำรวจบอกว่า
จะตามตัวคนที่ร่วมก่อเหตุ
ทั้งสองฝ่ายที่ไปทะเลาะกันเนี่ยก็จะไปตามตัวมาดำเนินคดีกันด้วย
โดยเฉพาะน้องอายุสิบเจ็ดนี้นะ โอ้โหดูสิคะหมดอนาคตจริงจริง
ควรจะได้เรียนหนังสือได้อยู่กับครอบครัวนะครับได้เติบโต
นี่กลายเป็นว่าต้องมาติดคุกก็กลับตัวกลับใจ
ออกมาก็เป็นคนใหม่นะ ครับ อืม ก็เป็นบทเรียนราคาแพงนะคะ